ช่วงนี้ไปดูผู้ที่โชคดีกันหน่อยดีกว่า
ไปดูโฉมหน้าเศรษฐินีรายใหม่กันบ้างดีกว่า
งวดวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคน
ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งไปนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยมีวิธีการได้เลขเด็ดมายังไงถึง
ตามไปดูกันค่ะ บ้านเลขที่นี้ไม่ได้ซื้อเลขที่นี้ เราไม่ ได้ออกเลขที่บ้าน แต่บอกว่าเราไปกันที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่หนึ่งอ้าว ไม่ใช่หรอครับ
บ้านวัดวชิราลงกรนะคะที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาไปดูชมหน้าเศรษฐินี

นี่คือคุณแม่เดือนภูมิศิลานะคะอายุห้าสิบสองปีนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็มีลูกสาวสามคนนั่งเรียงกันอยู่
กลับมาจากไปรับเงินรางวัล
แม่เดือนจำลูกชายคนนี้ได้ไหม

จำลูกอาร์มลูกชนะคนนี้ได้ไหม

อยากจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสักคน

แหมยิงไปเลยรัว
คือบ้านนี้เขาเพิ่งกลับมาจากรับเงินรางวัล

สามใบ เออเท่าไหร่อะ ถูกต้องสิบแปดล้านเนี่ยแหละค่ะ สามสิบแปด

หลายคนก็เลยอยากรู้ถึงสาเหตุที่ว่า
ได้ตัวเลขมาจากไหนถึงได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้

ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพรมประธาน

ไปปฏิบัติธรรมมาสิบเอ็ดวันคุณ

ฝันว่าฝันเห็นพญานาค
ห้อยหัวลงมาจากหลังคา
หลังจากนั้นก็เลยไปเล่าให้คนเท่าคนแก่ฟัง
ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยฝันเห็นสัตว์ใหญ่แบบนี้

เหรอมีโชคมีลาบก้อนใหญ่
ตัวเองก็เลยตีเลขกันไปว่าน่าจะเป็นเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะ
แล้วก็มีแบบไปหาโชคดีกันไป

เลขที่ต้องการมันก็ไม่ได้หาง่ายคุณนึกออกไหม
ไม่ได้หาเจอด้วยตัวเองแต่ว่า
เป็นเพื่อนบ้านเจอแผงลอตเตอรี่
ในเลขที่คุณเดือนอยากได้ก็เลยโทรมาบอกว่า
มันมีเลขหกศูนย์เนี่ยนะสามใบเอาไหม
อืมอะตอนแรกก็เออเออเอามาละกันเก็บไว้
ตอนแรกแม่เดือนบอกว่าแม่ไม่เชื่อนะ

แม่คิดว่าเฮ้ยเราถูกแค่เลขท้ายสองตัวหรือเปล่า

แต่ลูกสาวของคุณแม่มาช่วยตรวจ
ปรากฏว่าเข้าไปเช็คในระบบตรวจลอตเตอรี่
โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันใช่ไหม
เข้าไปตรวจปรากฏมันขึ้นข้อความว่า ว่า
ขอแสดงความยินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
โหเท่านั้นแหละโอ้โห ตอนเช้าไปเลย
ไปที่กองสลากเลยคุณไปขึ้นเงินเลยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่เดือนแล้วก็ลูกด้วยนะคะ
ดูสิบ้านหลังนี้เหนือกระดายไม่แห้งเลยคุณชนะ
แม่เดือนแม่เดือนจำชนะได้ไหม
แม่เดือนบอกว่าไม่จำ

คือแม่บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเงินให้ลูกด้วยเท่ากัน

สวยทุกคนคนถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นหน้าตาดีนะ
เออออร่าออกเลยนะคนจะเป็นเศรษฐีอะแล้วเนี่ย
คุณอะ โอ้นับวันยิ่งห่อเหี่ยว
อ่าไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไปนับญาติกับแม่เดือนนะ
ดูคนที่ แม่เดือนเขาเลือกลูกเขยบางที